พาไปดูไอเดียสุดบันเจิดของมนุษย์ ที่สรรสร้างแล้วก็รังสรรค์ขึ้นมา
เป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับหากจะพูดถึงสิ่งก่อสร้างที่สวยงามในประเทศไทย
เราก็มักจะนึกถึงสถาปัตยกรรมแล้วก็ความสวยงามของเหล่าวัดวาอารามต่าง

วันนี้ตลอดข่าวจะพาคุณผู้ชมไปดูความสวยงามของเหล่าสิ่งก่อสร้างสวยๆภายในวัดกัน
จะแปลกและสวยงามขนาดไหนไปดูกันเลย
เริ่มกันที่พระพุทธรูปทำจากกระดาษสาองค์เดียวในโลกที่จังหวัดเชียงใหม่
โอ้โหคุณผู้ชมช่างมีความสวยงามแปลกใหม่ยิ่งนัก
พาคุณผู้ชมไปกันที่วัดต้นเป่า
ตั้งอยู่ที่อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อพาคุณผู้ชมมาดูพระพุทธรูปปางมารวิชัย
หนึ่งเดียวในโลกที่สร้างขึ้นจากการนำกระดาษสา
มาอัดแข็งขึ้นรูปจนกลายเป็นองค์พระพุทธรูปนั่นเอง
โดยแนวคิดการสร้างพระพุทธรูปแบบนี้
เป็นแนวคิดของเจ้าวาดวัดและชาวบ้านในพื้นที่
ที่อยากจะผลักดันนำจุดเด่นเรื่องของอาชีพการผลิตกระดาษสา
ซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนในชุมชน
ให้ออกมาเป็นประติมกรรมทางศาสนา
ให้คนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชม
ดังนั้นทางวัดและชุมชนจึงช่วยกันทำพระพุทธรูป
จากกระดาษสาองค์นี้ขึ้นมาเพื่อนำมาประดิษฐานในวัดแห่งนี้
ใครที่อยากจะมาเยี่ยมชมความสวยงามของพระพุทธรูปกระดาษสาองค์เดียวในโลก
ก็สามารถมากันได้ที่วัดต้นเป่าจังหวัดเชียงใหม่นะจ๊ะ
ไปกันต่อพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามของอุโบสถเปลือกหอย
หนึ่งเดียวในไทยที่จังหวัดราชบุรีกันจ้า
ว้าวช่างวิจิตรงดงามอะไรขนาดนี้ล่ะเนี่ย
นี่คือความสวยงามของอุโบสถเปลือกหอยหนึ่งเดียวในไทย
ที่ตั้งอยู่ในสำนักสงฆ์ผู้น้ำร้อน

ตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี
โดยแนวคิดการสร้างอุโบสถหลังนี้เกิดจากแนวคิดของพระบุญเลิศ
อดีตเจ้าอาวาสของสำนักสงฆ์แห่งนี้นั่นเอง
โดยท่านนั้นมีแนวคิดอยากจะสร้างสำนักสงฆ์แห่งนี้
ให้เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่สวยงามและสามารถเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญ
ให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้
ท่านจึงนำเปลือกหอยที่ใช้แล้วมาประดับตกแต่ง
เพิ่มความสวยงามและแปลกตาให้กับอุโบสถหลังนี้
ซึ่งจะใช้เปลือกหอยมาประดับตกแต่งบริเวณขั้นบนใด
กรอบหน้าต่างเสาอุโบสถและตัวอุโบสถบางส่วน
โดยจะประดับเปลือกหอยแซมกับกระจกเพื่อความสวยงามนั่นเอง
ทั้งนี้ในวัดยังมีพระประธานศักดิ์สิทธิ์อย่างหลวงพ่อใหญ่
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่ชาวบ้านต่างเคารพนับถือกันอีกด้วย
ใครที่อยากมาเยี่ยมชมความสวยงามของอุโบสถเปลือกหอยหนึ่งเดียวในไทย
ก็สามารถมากันได้ที่สำนักสงฆ์ผู้น้ำร้อนจังหวัดราชบุรีได้นะครับ โอ้โหสวยงามอยากเข้าไปกราบไหว้สาธุ